คุณผู้ชมคนดีชอบแก้ไขคนอะไรชอบแก้ตัว
อย่ามาอ้างแบบนี้มันมั่วเกินไปค่ะสุดจะบรรยายจริง

เปิดบ่อนไพ่นกกระจอกแทน
อ้างไงเป็นข้ออ้างไง
สุดท้ายค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลงพื้นที่ไปบุกจับ

สุดท้ายถามว่ามีใครเล็ดลอดสายตาเจ้าหน้าที่ไปได้ไหม

เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองวิ่งกันหอบหืดอย่างนี้นะคะ
คือพยายามไปดักปิดประตูตีแมว
ล้อมไว้ได้ทุกคนล้อมไว้ทุกด้าน
จับกลุ่มนักพนันชายหญิงรวมกันสิบคน
มีนายชัยสิทธิ์แซ่อีอายุสี่สิบปีรับว่าเป็นเจ้าของบ้าน
จัดให้มีการเล่นพนันไพ่นกกระจอก

นายชัยสิทธิ์รับสารภาพโอดครวนบอกว่า
ตั้งแต่เกิดโควิดระบาดเนี่ยมันทำให้ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน
ส่งผลให้ร้านอาหารก็ขายไม่ดี
ตอนนี้คือถ้าเกิดว่าร้านอาหารยังเปิดได้นะ
แต่ห้ามมีคนไปนั่งทานห้ามซื้อกลับบ้านอย่างนี้ได้
แต่ นายชายาศิษย์เนี่ยบอกว่า
ผมก็เปิดนะแต่ไม่มีคนมาซื้อ
เพราะว่าไม่มีใครออกจากบ้าน
ก็เลยแอบเปิดบ่อนการพนันไพ่นกกระจอก
ชวนนักพนันค่ะมาเล่นกันหลังร้านนี่แหละ

โดยจะเรียกเก็บค่าเข้าเล่นคนละสามสิบบาท

ข้อหาคือร่วมกันลักลอบเล่นไพ่โดยผิดกฎหมาย

เสี่ยงต่อการติดโรคอันเป็นการฝ่าฝืน
พรกฉุกเฉินนะคะ

ช่วยกันนะคะ
ดูไว้เป็นเยี่ยงนะแต่อย่าเอาอย่างนะ